ว่าที่คุณแม่ลูกแฝดกันบ้างดีกว่า
สำหรับคุณชมพู่อารยาเวลาเนี่ยมันก็ล่วงเลยมานาน สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
ไปดูกันสิว่าหน้าท้องของคุณชมพู่เนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นไหม

นิดนึงวันนี้ฉันกินข้าวอิ่มเลยแบบนี้เลย

แต่ว่านี่คือหน้าท้องของคุณแม่สี่เดือนจะห้าเดือนแล้วนะคะสำหรับชมพู่อารยา
ซึ่งเธอได้โพสต์ลงในอินสตาแกรม
ขณะออกกำลังกายพร้อมกับโชว์หน้าท้อง
ที่เริ่มจะขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้น
พร้อมกับแคปชั่นบอกอายุคันสิบเก้าสัปดาห์

โดยเหล่าฟอลลอเวอร์ส่วนใหญ่ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับวาดที่คุณแม่กันนะคะ
รวมถึงบางคนก็แสดงความคิดเห็น
ว่าแม้ซุปตาคนดังจะกำลังอุ้มท้องลูกชายฝาแฝด
แต่ขนาดของหน้าท้องก็ยังเล็ก
รูปร่างดีสมกับเป็นคุณแม่ใส่ฟิตแอนด์เฟิร์มที่น่าชื่นชม

นอกจากชุดออกกำลังกายแล้ว
ที่น่าสนใจของเธอในอินสตาแกรม

ที่คนธรรมดาเดินดินอย่างเรา

ก็ไม่สามารถใส่ได้เหมือนชมพู่อารยานะคุณผู้ชม
คือแต่ละชุดของเธอเนี่ยเหมือนหลุดออกมาจากแคทวอล์ก
ถ้าเราสองคนใส่เนี่ยก็เหมือนเอาผ้าห่มมาพันตัวกันเลยทีเดียว
ไปส่องดูแฟชั่นแต่ละเซตของคุณชมพู่นะครับ
เปรี้ยวถึงใจทุกชุดเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ
ออกมานี่ต้องจี๊ดจาดอย่างแน่นอน